นี่มาดูเรื่องของความหวังกันหน่อยวันนี้วันที่สิบห้าแล้ว
พรุ่งนี้สิบหกค่ะคุณผู้ชมคนเราอย่ายอมหมดหวังนะคะ
เรื่องของความหวังเนี่ยตัวเลขก็ต้องมาแล้วนะคะ
พาไปดูต้นกล้วยแปลกจริง
ต้นกล้วยโดนแทงค่ะนี่โดนแทงกลางลำต้นแบบนี้
ออกอีกแล้วเหรอ ปลีกล้วยมันแทงออกมาแบบนี้
คุณผู้ชมปกติเนี่ยต้นกล้วยเนี่ยมันออกลูกออกปลีตรงไหนคะ
ตรงยอดถูกไหมข้าง บน เออ ข้างบนใช่แล้วมัน ค่อยๆโง้มลงมา
แต่ว่ามันออกมากลางลำต้นแบบนี้แปลกไหมแปลกค่ะ
เรื่องของดอกไม้ทูบเทียนต้องมาไหมต้องมานะคะ
งานนี้ค่ะคุณผู้ชมนะคะต้นกล้วยแปลกที่ว่านี้นะคะ
ด้านหน้าสารเจ้าศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่ตำบลทับปริกกระบี่ค่ะ
ความแปลกของมันอยู่ที่ตรงนั้นแหละ

นับเอาอย่างนี้ระหว่างที่เล่าเนี่ย
นับผลกล้วยไปก่อน นับปลีกล้วยไปรอ อ่า

ไปถามคุณภาวดีแถวพันพิทักษ์นะฮะ

เขาเห็นว่าต้นกล้วยหินต้นนี้
เป็นของชาวบ้านที่ปลูกไว้หน้าสารเจ้าศักดิ์สิทธิ

บอกว่าไม่เคยเห็นต้นกล้วยแปลกแบบนี้มาก่อนเลย
แต่ละวันก็จะมีชาวบ้านที่รู้ข่าวเนี่ยแวะเวียนมาดูกันเรื่อย
แล้วก็ตีค่ะไม่ใช่ตีกล้วยนะตีเป็นตัวเลข

แต่ว่าชาวบ้านส่วนใหญ่เชื่อกันว่า
เป็นกล้วยให้โชคให้ลาบก็เลยมาส่องหาเลขเด็ด
บางคนก็บอกว่านับหวีกล้วยแล้วได้ทั้งหมดแปดหวีค่ะ
บริเวณกลางลำต้นมีกาบกล้วยผุดออกมาด้วย
แล้วมีตัวเลขเลขอะไรเมื่อสักครู่เห็นแล้วใช่ไหม
โฟกัสแล้วเมื่อสักครู่นี้มีเลข
เห็นไหมเลขอะไร ชัดไหมมันมาเองค่ะพี่ต้น มาได้ไงอะ

ปลีกล้วยแปดแปดหวีกับไอ้เลขเมื่อสักครู่
นั่นแหละ แล้วทำไมมาแค่ตัวเดียว
ก็ให้ดูที่จำนวนใช่แล้วก็จำนวนหวี แล้วไปรวมกับหวี
ครับ อ่านะฮะดวงใครดวงมันนะคะคุณผู้ชม